ใครที่เป็นคอหนังคอภาพยนตร์นะครับ

และจำลองฉากการถ่ายภาพยนตร์ในสมัยก่อน

ได้ย้อนยุคกลับเข้าไปในอดีต
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจิราพรเครือสงฆ์ครับ
ลองไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมค่ะ ภายในจำลองให้เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในฉากการถ่ายทำจริง มีอุปกรณ์เก่าๆ อย่างฟิล์มที่ใช้ในการถ่ายทำ ตั้งแต่ฟิล์มขนาดเล็กที่ใช้ในการถ่ายทำหนังสั้น ไปถึงฟิล์มขนาดใหญ่ที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ความยาวเท่ากับหนังหนึ่งเรื่องค่ะ นอกจากนี้ยังมีกล้องถ่ายหนัง ตั๋วรถไฟในสมัยก่อน
ไมค์และเครื่องเสียงให้เราได้ชมแบบใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
คือหอภาพยนตร์เนี่ยเราตั้งมา สามสิบ กว่าปีนะครับ
เราก็รวบรวมสิ่งของที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับ
ไว้หลายรูปแบบเลยมีตั้งแต่ฟิล์ม
สิ่งเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์ทั้งโปสเตอร์ทั้งบทภาพยนตร์
แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ
เราก็รวบรวมความรู้มาประมาณหนึ่งละ
เราก็เริ่มเผยแพร่องค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะครับ
ผ่านทางโรงภาพยนตร์ผ่านทางห้องสมุด
ผ่านทางพิพิธภัณฑ์แล้วก็นิทรรศการ ถ้าใครพอมีเวลาอยากชมภาพยนตร์เก่าๆนะคะ ก็สามารถมาชมได้ฟรีที่โรงภาพยนตร์จำลอง หรือจะดูจากตัวเครื่องฉายภาพยนตร์ที่เรียกกันว่าเครื่อง
คำมอง มองเข้าไปบริเวณลำกล้องแบบนี้ก็ได้อารมณ์ตื่นเต้นเป็นส่วนตัวไปอีกแบบค่ะ
และที่ที่ฉันยืนอยู่ณตรงนี้นะคะ ข้างหลังของดิฉันก็คือโรงแรมสคริปต์ค่ะ
ซึ่งจำลองมาจากประเทศฝรั่งเศส
โดยข้างในนะคะก็จะมีห้องพักร้านกาแฟ
แล้วก็โรงฉายภาพยนตร์แห่งแรกของประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ

เป็นหนึ่งห้องฉายภาพยนตร์สุดคลาสสิก

ซึ่งหอภาพยนตร์จะเปิดฉายหนังแบบเต็มเรื่อง

ให้เราได้ชมแบบไม่จำกัดเวลา

พร้อมกับศึกษาศาสตร์การถ่ายทำภาพยนตร์ในสมัยก่อน
และย้อนยุคไปกับคุณค่าของภาพยนตร์เก่าๆ

หอภาพยนตร์ศาลายา พุทธมณฑลสาย ห้า ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน